อีกหนึ่งคลิปค่ะจากเรื่องของน้องแมวออกกำลังกายใช่ไหม

แม่ดนตรีมันอยู่ในหัวใจไม่ใช่แค่กับคนเท่านั้น

ไม่เชื่อใช่ไหมไปดู
โอ้โหนี่มันหมาหมาสายร็อกจริง หมาสายร็อกร็อกมากจริ
พอเพลงขึ้นเท่านั้นแหละโอ้โหดูดู สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
สะบัดหัวจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย อาการมันเป็นยังไงเด่น
โยกซะไม่เกรงใจกล้ามเนื้อคอกันเลยทีเดียว
เป็นเจ้าตูบสายร็อกตัวจริงเสียงจริงโยกกันคอแทบเคล็ดเลยทีเดียว
โยกเก่งขนาดนี้นะอยากจะชวนไปอยู่วงดนตรีเหมือนกันนะ
ไปเต้นอะไรอย่างนี้อยู่ในงานคอนเสิร์ตนะคุณนะ
น่าจะเป็นหางเครื่องได้ ไม่รู้ไปดูอะไรมา
ถึงเต้นได้ขนาดนี้ถึงโยกได้ขนาดนี้
แสดงความคิดเห็นกดแชร์กันเยอะแยะมากเลย
เป็นไงบ้าง คอจะพังค่ะ
คอลำคอนี่แหละสะบัดต่อไม่รอมนุษย์แล้วนะ
เออ เด่นเอ้ยเองนี่น่ารักจริงๆเลย เด่นเอ้ย
ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากดนตรีแนวร็อกนะ
เป็นเพลงอื่นคุณว่าจะเหมาะกับเพลงอะไร

จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
สีมันต้องถอน ถอนได้นี่มันเป็นฝั่งใดเออ
จังซีมันต้องถอนจังซีมันต้องถอน
ถอน ถอนคุณ อย่างนี้ต้องถอน

คุณดูว่าต้องถอนแล้วนะช่วงนี้

คือสุนัขทำน่ารัก น่ารักเหมือนกัน แล้วถ้าคนทำ
คนละแบบ เอาคนละแบบคนละแบบนะ

คุณผู้ชมคลิปขำแบบนี้เราก็มานำเสนอ
เรียกรอยยิ้มนะให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมส่งมาแล้ว

สะบัดแบบ

สระผมแล้ว เมื่อวันซืน